พักผ่อนไปชายทะเลกันหน่อยละกันคุณผู้ชม
สูดอากาศแล้วก็ทำใจให้สบาย

บางแสนคือเขาเปิด เป็นอย่างเป็นทางการวัน แรก ครับ ใช่ครับ

ทุกอย่างมันก็กลับมาใกล้จะเหมือนเดิม

แล้วเขามีกฎมีมาตรการต่างออกมาแบบเข้มงวด
ดังนั้นที่เรานำเสนอข่าวนี้

คือรู้ว่าจะไปบางแสนเขามีกฎเหล็กอะไร

เมื่อวานนี้ค่ะบรรดาพ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการเตียงผ้าใบ
ก็มาจัดสถานที่เตรียมพร้อมแหละจะต้อนรับนักท่องเที่ยว

หลังจากที่ก่อนหน้านี้เทศบาลเมืองแสนศุขเนี่ยประกาศ

ห้า จะประกาศเปิดหาดบางแสนเต็มรูปแบบในโหมดปกติ
แต่ว่าเปิดแบบทดลองแบบซ้อมมาตั้งแต่วันที่หนึ่งแล้วนะคะ

โดยนายณรงค์ชัยคุณปลื้มนายกเทศบาลเมืองแสนสุข
ก็บอกว่ามีการวางกำลังเจ้าหน้าที่ค่ะ
คอยดูแลหลายจุดเลยจัดระเบียบให้มีการเว้นระยะห่าง
ร้านค้าให้ใช้ช้อนกลางทำอาหาร
และอาหารเนี่ยก็จะต้องสุกเท่านั้น
ลูกค้าที่มานั่งที่เตียงผ้าใบต้องสวมหน้ากากอนามัยด้วย
ทางเทศบาลเขาจะประกาศเป็นเสียงตามสายนะคุณผู้ชม
ทุกห้านาทีทุกสิบนาทีย้ำเรื่องของการใส่หน้ากากอนามัย
แล้วก็งดค่ะงดขายงดดื่มสุรา
ถ้าเกิดว่าเจ้าหน้าที่ไปเจอไปตักเตือนแล้วยังไม่ปฏิบัติตาม
นี่เขาขู่ไว้เลยนะอาจจะมีการประชุมหารือ

นายกตุ้ยก็โพสต์ออกมานะ
ตอนผมเดินตรวจหาดบางแสนช่วงวันที่เปิดเนี่ยโอ้โห
ผมเห็นเลยนะไม่มีใครเว้นระยะห่างทางสังคมเลย
เครื่องดื่มแอลกอฮอลแล้วก็ทิ้งขยะไม่ถูกที่ถูกทาง

ผมขอร้องงองงองูเยอะ
ตอนโพสต์ขอร้องเลยนะฮะ
ร้องให้ทุกท่านปฏิบัติตามกฎระเบียบ
ขอความร่วมมือเป็นข้อเลยนะครับ
หนึ่ง สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้านะครับ
สอง รักษาระยะห่างตามแนวนโยบายของสาธารณสุข
เมื่อมีอาการไข้ไอจามให้งดออกนอกบ้านและควรดูแลตนเอง
สี่ งดการสูบบุหรี่บริเวณชายหาดบางแสนในทุกกรณี
งดเว้นการใช้ภาชนะที่ทำจากโฟมทุกชนิดบนหาดบางแสน
แล้วก็ห้ามทิ้งขยะมูลฝอยบริเวณชายหาดนะฮะ
ขอความร่วมมือนักท่องเที่ยวหมั่นล้างมือด้วยสบู่

รับประทานอาหารหยิบจับอาหารทุกครั้ง

เรียนรู้วิถีชีวิตปกติรูปแบบใหม่เพื่อป้องกันตนเองและผู้อื่นด้วยนะครับ
ใช่ค่ะส่วนใครที่กังวลว่าบางแสนรถจะติดไหม

คือเขามีมาตรการแล้วนะคะประชุมหารือกันกับทางสพแสนศุกร์
เขาจัดเรื่องการจราจรให้รถที่มาจอดริมถนน
ที่มันอยู่ริมหาดเนี่ยคุณผู้ชมซ้อนกันได้ สองเลนครับ
ถ้าสมมุติเกิดที่จอดรถเต็มแล้วมาจอดเลนที่สามเนี่ย
จะมีการตักเตือน รวมถึงถ้ามีการมาจอดเป็นเลนที่สามเมื่อไหร่
จะปิดการจราจรทางลงหาดเพื่อไม่ให้การจราจรตรงหน้าหาดเนี่ย

รับมือสำหรับเสาร์อาทิตย์นี้ ใช่
ผมว่าเก้าองเก้าอี้ผ้าใบอาจจะต้องมีการเว้นระยะห่างนะ
ไม่ใช่แค่ที่บางแสน

ก็อย่าลืมนะส่งมาบอกกันหน่อยละกันว่าสภาพเป็นยังไงบ้าง
แล้วเราก็ยังรออยู่อย่างเรื่องของตัวเลข
ผู้ติดเชื้อวันนี้คือเมื่อวานติดเชื้อเพิ่มมาหนึ่ง
แล้วก็เดี๋ยวต้องรอดูวันนี้ว่าจะมีการเพิ่มเติมอะไรยังไงนะคะ

เพราะว่าที่หัวหินก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมเหมือนกัน
ตอนนี้ก็ถือว่าหลายคนหลั่งไหลไปท่องเที่ยวกัน

ก็ยังคงต้องรักษาอนามัยรักษาความเข้มงวดในการกวดขันอยู่ตรงนี้นะคะ

ใช่จริงเขาเปิดเที่ยวมาตั้งแต่สิบเจ็ดพฤษภาคมแล้วแหละนะคะ
แต่ว่าช่วงนี้น่าจะมีคนไปเที่ยวเยอะขึ้น
จุดนี้ก็คือบริเวณชายหาดด้านหน้าโรงแรม
เขตเทศบาลเมืองหัวหินจังหวัดประจวบคิริขันนะคะ
ช่วงหยุดสุดสัปดาห์เสาร์อาทิตย์ก็จะมีนักท่องเที่ยว

พาครอบครัวมาเดินเล่นเนี่ยมาขี่ม้ามาชมวิวชายหาดแบบนี้
รวมไปถึงรับประทานอาหารนั่งเล่นที่เตียงผ้าใบ
ที่บริเวณริมหาดตลอดทั้งวัน
แม้ว่าท้องฟ้าจะครึ้มหน่อยฝนจะเทลงมาหน่อยนะคะ
แต่ก็ไม่หวั่นต่อการได้อยากมาพักผ่อนนะคะ
รวมถึงอีกบริเวณชายหาดหัวดอนท่าเรือเฟอรี่
หัวหินพัทยาหมู่บ้านเขาตะเกียบเนี่ย
ทุกจุดก็มีนักท่องเที่ยวจำนวนมาก
ก็มีการป้องกันจากเจ้าหน้าที่ป้องกันจังหวัดสาธารณสุขอำเภอหัวหิน
ทหารมณฑนทหารบกที่สิบห้าตำรวจสพหัวหิน
เจ้าหน้าที่เทศกิจเขาก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
และให้คำแนะนำกับประชาชนว่าเนี่ยนะต้องใส่หน้ากากอนามัย
ห่างกันนิดนึงก็ตักเตือนกันด้วยความห่วงใหญ่
ส่วนผู้ประกอบการร้านค้าร้านนวดชายหาดเนี่ย
ก็ไปเน้นย้ำถึงการปฏิบัติการ
ในเรื่องของการป้องกันโรคโควิด
เพื่อเป็นการเสริมสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยว
ให้ผู้ประกอบการว่าเมืองหัวหินจะเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ปลอดภัย

ว่าจะเป็นคำแนะนำอะไรต่างหรือว่ากฎกติกามารยาทนะคะ